ต้องดูดีเลยค่ะข่าวนี้แท็กซี่กำลังจะซ้ายเข้า
แล้วมอเตอร์ไซค์มาทางตรงแต่ต้องสังเกตให้ดีเลยนะ

โอ้โหคุณผู้ชมจังหวะจะซ้ายเข้าจริงเลยทางเข้ามาแล้วด้วยนะ
แต่รอปภเห็นไหมที่ถือทงอยู่
คือเขาเหมือนกับโบกให้แท็กซี่เข้าแล้วแท็กซี่ก็หักมาเลย
เพราะตอนแรกมาเหมือนกับคล่อมเลนอะ แล้วพอเลี้ยวซ้ายเข้าปั๊บ
มอเตอร์ไซค์มาทางตรงโอ้โหคนขี่คนซ้อนกลิ้งไปอยู่บนถนนแบบนี้
เขาจะจอดเพื่อรับคนหรือจะจอดเพื่อส่งคนหรือยังไง
คือเหมือนกับ เพราะท่านน้ำแข็งบอกเลยทางเข้าแล้ว
ก็นั่นอะเห็นรอปภไหมรอปภเหมือนกับเรียกให้

แต่รอปภก็ยืนอยู่เลยจุดที่เป็นทางเข้าไปแล้ว

แล้วเหมือนไฟว่างก็จะสว่างอยู่ด้วยนะ ค่ะ
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าหมู่บ้านค่ะเป็นหมู่บ้านจัดสรรอยู่ที่บางบัวทอง
ก็ต้องไปแจ้งความที่สพบังบัวทองแหละให้ตามตัวคนขับแท็กซี่มา
รับผิดชอบด้วยเพราะว่าเขาพาเรามาดูจุดที่เกิดเหตุตรงนี้เลยนี่โอ้ยพี่เขาก็เจ็บเยอะเหมือนกันนะ ฝั่งพี่ผู้ชายก่อนพี่ผู้ชายเนี่ยคือ ใน กันในกันนี่โดนตรงไหนบ้างเนี่ยไหปลาร้าหักนะคุณผู้ชม อืม โอ้โห
ฝั่งผู้หญิงผู้หญิงคือคุณนิตยาก็มีรอยถลอกเล็กน้อยนะคะ
รอปภบอกว่าจริงตรงหน้าหมู่บ้านจะมีจุดจอดเรียกรถแท็กซี่อยู่
ตอนเช้าลูกบ้านจะเรียกแท็กซี่ไปทำงานกันเยอะ
แล้วเวลาแท็กซี่เขาเห็นสัญญาณไฟก็จะเลี้ยวเข้าหมู่บ้านบางทีก็ขับเลยไปแล้วก็หักกลับเข้ามา
ทีนี้พอหักกลับเข้ามาก็มันจะเกิดเหตุการณ์เหมือนในคลิปนี้แหละค่ะ
ตอนนี้ตำรวจรู้ทะเบียนแท็กซี่คันนี้แล้วนะ
แท็กซี่สีแดงนะในในนี้เราอาจจะเห็นเป็นเหมือนกับสีส้มใช่ไหม ครับ
เขาบอกว่าทะเบียนททหารสเสือห้าสองเก้าแปดกำลังตามตัวอยู่
ฝั่งมอเตอร์ไซค์เองอยากให้เอาตัวโชเฟอร์มาเร็ว
จะได้มารับผิดชอบค่าเสียหายค่ารักษาพยาบาล
แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ที่พังเสียหายด้วยนะคะ